แม่บ้านประจันบาน
เหม็นอะไรเนี่ยกินง่ายจะตายถั่วฝักยาวเนี่ย
เหม็นมากข้างใน
ข้างในมันมีเม็ดอยู่อะเคยเจอหนอนอะ
เหม็นมากเหม็นปุยเหม็นปากมาก พูดจริงๆคุณผู้ชม

เหม็นเขียวมากเลยแบบนี้มันไม่เอาแบบนี้กินยาก
อะเธอแล้วร้านที่เธอจะพาไปล่ะใครบอกผักมีแต่เมนูผักเธอจะกินได้ไงอะ
พอดีว่าที่ร้านเนี่ยเขาบอกเลยนะว่าเมนูของเขาเนี่ยทำมาจากผักหวาน
แล้วผักของเขาเนี่ยกรุบกรอบเขาการันตีมาว่าเขาทำให้คนที่ไม่ชอบทานผักหรือเด็กๆอะไรอย่างเงี้ย อืม
เปลี่ยนใจมานักต่อนักแล้ว ฉันก็เลยอยากจะรู้จริงๆว่าผักเขาหวาน
มันจะแบบกรุบกรอบหน้าตาน่ารักจริงอย่างที่เขาพูดหรือเปล่า
งั้นก็ดีเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะไปพิสูจน์พร้อมน้องมิ้นเลยค่ะกับช่วง
ที่พักหลักร้อยของอร่อยหลักสิบ
และก็กลับมาอยู่กับมิ้นในช่วงที่พักหลักร้อยของอร่อยหลักสิบค่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะ มิ้นจะพาคุณผู้ชมมาหา

วันนี้ค่ะมิ้นจะเปลี่ยนใจคนที่ไม่ชอบทานผัก

เพราะว่าร้านที่มินจะมาแนะนำ

แค่ชื่อก็บอกแล้วนะคะว่าผักหวาน

แล้วสามารถเนรมิตได้ออกมาเป็นเมนูไหนบ้าง

ร้านบ้านผักหวานได้เริ่มต้นมาจากทางร้าน

ที่มีรสชาติหวานกรอบอร่อย
และยังให้คุณค่าทางอาหารสูง
มาเป็นส่วนประกอบในเมนูต่างๆ

หมดเลยค่ะ แต่ที่มีเอกลักษณ์
แล้วก็เก๋มากๆเลย คือโต๊ะ

จักรนะคะ มาทำเป็นโต๊ะทานอาหาร
ค่ะ บรรยากาศน่านั่งสุดๆเลยนะ
คะแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูเมนูของ

ผักหวานจะสามารถทำออกมาเป็นเมนูอะไรได้บ้าง
แล้วก็จะอร่อยแค่ไหนเราไปพิสูจน์กันเลย
ค่ะ
และ
นี่นะคะก็คือเมนูของอร่อยหลักสิบของ

ค่ะนี่ โอ้โห

วานนั่นเองค่ะ ถือว่าเป็นออเดิร์ฟ
ของทางร้าน และขอบอกเลยว่า
สาวๆต้องชอบเพราะอะไรรู้ไหมคะ ที่นี่

มากๆแล้วที่สำคัญนะ
เขาบอกว่ากรอบนอกนุ่มในจะจริง
หรือเปล่า นี่เดี๋ยวลอง
ชิมกันเลย
อร่อย

ค่ะ น้ำจิ้มบ๊วยอร่อยสุดๆ กินแล้ว
เข้ากันมากๆนะคะสำหรับเมนูนี้นะ
ออเดิร์ฟกระเบื้องกุ้ง
ผักหวานนะคะ ราคาอยู่ที่

อะมากินเกา
เหลาต่อดีกว่าค่ะคุณผู้ชม อันนี้
นะคะเป็นเกาเหลาหมูตุ๋น

ผักหวานเนี่ยสามารถเนรมิตได้หลาก
หลายเมนูมากเลยนะคะคุณผู้ชม

เขาก็นี่ใส่

เยอะมาก แล้วก็มีหมูตุ๋น

แล้วแบบหอมพวกเครื่องเทศต่างๆที่เขาแบบว่าปรุงลงมาในน้ำแกงนะคะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือหมูตุ๋นเนี่ย
เนื้อมันแบบนุ่มแล้วก็แบบแทบจะละลายในปากเลยนะคะ
บวกกับผักหวานที่ด้วยตัวผักหวานแล้วเนี่ย
มันเป็นผักที่มีรสชาติอยู่แล้วนะคะ แล้วก็กรอบมากๆ

คือมาแบบนี้คือทานได้เลยอร่อยสุดๆเลยค่ะ
กับเกาเหลาหมูตุ๋นผักหวาน ชามนี้ราคาเพียงแค่ ห้าสิบ บาท
โอ้โห อะ มาต่อกับแกงแกงกันต่อนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นแกงส้มผักหวานกุ้งสดค่ะ
คุณผู้ชมสีสันหน้าตาน่าทานมาก แล้วคุณผู้ชมรู้ไหมว่าผักหวานเนี่ย
ทานแล้วได้ประโยชน์ด้วยนะคะ เพราะว่ามีวิตามินซีเยอะ

รสชาตินี่ถึงใจสุดๆเลย คือเข้มข้นมากๆเลยนะคะ
แล้วอย่างที่บอกว่าตัวผักหวานเองนะคะ ตัวผักมีรสชาติมันๆ แล้วก็หวานๆอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นเลยค่ะ เข้าคอนเซปต์เลยใครที่ไม่ชอบทานผัก
ถ้าลองได้กินผักหวานแล้วมินเชื่อว่าจะเปลี่ยนใจค่ะ
มาทานผักหวานเพราะว่าทานง่ายจริง ๆ ค่ะ แล้วผักหวานเนี่ยเวลาเอาไปต้มหรืออะไรเนี่ยมันก็จะมีความกรอบอยู่นะเออแล้วมันก็แบบคือเคี้ยวง่ายมันไม่ได้เหนียวด้วยนะคะคุณผู้ชมกุ้งเนี่ยก็ตัวใหญ่แล้วก็สดมากๆเลยนะคะ
ชามนี้เนี่ยนะคะ ราคาอยู่ที่ แปดสิบ บาทค่ะ โอ้โห คุ้มสุดๆ
ถ้าได้กินกับข้าวร้อนๆนะรับรองว่าฟินมากค่ะ
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เขายังสามารถนำผักหวานมาแปรรูปเป็นแบบนี้ได้
อันนี้คืออะไร อันนี้นะคะคือส้มตำผักหวานทอดนั่นเองค่ะคุณผู้ชม
วิธีการรับประทานนะคะ เขาจะมีน้ำยำแยกมาค่ะ
คุณผู้ชมอาจจะเทราดแล้วก็คลุก หรือว่าค่อยๆเอามาราดกินแบบนี้ก็ได้นะคะ
นี่ อืมอันเนี้ยคุณผู้ชม ใครที่ทานผักยากๆนะยิ่งเอาไปทอดยิ่งทานง่ายเลย
อร่อยด้วยแล้วเมื่อกี้คือขนาดราดน้ำยำไปนะ
ยังรู้สึกหวานของผักเลยอะความหวานของผักยังออกมาเลยนะคะคุณผู้ชม
และจานนี้เนี่ยนะคะ อย่างที่บอกว่าร้านนี้เขาเน้นทอดแล้วมันไม่มัน
คือทานเข้าไปแล้วรู้สึกว่าผักมันไม่อมน้ำมันเลยอะค่ะ มันแห้งเลยนะ
แล้วก็กรอบมากๆ และจานนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดสิบ บาทเท่านั้นค่ะ
ปรบมือเลย โอ้โห ไม่คิดว่าผักหวานเนี่ยนะคะ
จะสามารถเนรมิตออกมาเป็นเมนูได้มากมายขนาดนี้ค่ะคุณผู้ชม
แต่ว่าเขายังแปรรูปทำมาเป็นน้ำได้ด้วยนะ ที่เห็นเนี่ยค่ะคือน้ำผักหวานค่ะคุณผู้ชม
ไม่เคยกินมาก่อนเดี๋ยวจะชิมให้ดูนะคะว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง
เหมือนน้ำที่ไว้กินแก้ร้อนในตอนเด็กๆอะหนูมินไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรแต่แบบรสชาติคล้ายๆอย่างนั้นคือจะมีความหวานแล้วก็มีกลิ่นเหมือนกลิ่นแบบขมๆของผักนิดนึง
แต่รวมๆออกมาแล้วอร่อยค่ะ กินแล้วแบบสดชื่นมากๆ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเมนูของอร่อยหลักสิบของทางร้านบ้านผักหวานที่บินมาแนะนำค่ะ
เจ๊แอร์ค่ะ จะบอกว่าผักเนี่ยไม่ได้กินยากอย่างที่คิดนะคะ ลองมาชิมนี่ค่ะ รับรองว่าเจ๊เนี่ยต้องติดใจเหมือนมินแน่นอนค่ะ
อุ๊ยตายแล้วอุ้ยดูเมนูแล้วน่าทานมากๆเลยอะเธอ มันดูเหมือนไม่ค่อยเขียวมากเลยนะ ดูน้องมินเขากินแล้วเขาดูเพลินอะ
มีแต่เธอประหลาด เห็นผักหน่อยก็กู้อะไรก็ไม่รู้ คืออย่างนี้ต้องบอกเลยว่าจบรายการเดี๋ยวไปกันใช่ต้องลองชิมว่ากิน
หรืออีกหนึ่งช่องทางก็คือทางเว็บไซต์ไทยรัฐทีวีค่ะ
สำหรับวันนี้พวกเราคุณผู้ลาไปแล้วเพราะว่าอยากจะไปชิมผักหวานกันเต็มทีค่ะ
ใช่แล้วค่ะเราสองคนลาไปก่อนนะคะ

ค่ะ